เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ

แล้วพอเจอด่านเหมือนกับว่าไม่หยุด แล้วตำรวจก็เดินพุ่งมารถจักรยานยนต์คันนี้ก็พุ่งชน
ตำรวจจนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางแล้วตำรวจที่ถูกรถจักรยานยนต์ชนเนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัส

เป็นคนเห็นเหตุการณ์และเป็นเจ้าของคลิปนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุที่ห้าแยกลาด

เอาไว้เชื่อว่าผู้ชายคนนี้อาจจะถูกตำรวจตัดหน้าแล้วก็รถล้มอะนะคะอาจจะเชื่อว่าเป็นลักษณะแบบนั้นแต่พอมาดูคลิปเนี่ยทำให้รู้ว่าคนที่ขี่รถจักรยาน

ก็แน่นอนว่าต้องมีมุมที่มองว่าตำรวจเองอาจจะออกไปแบบเสี่ยงอันตราย
ทำให้ถูกคนที่ตั้งใจจะพุ่งรถหนีชนเข้าไป
ค่ะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจการทำหน้าที่ของตำรวจนะ
ตำรวจมาโบกก็น่าจะหยุดแต่ใครจะไปคิดว่ามันเร่งเครื่องชนเลยอะ
ตำรวจโทวัญชัยหวานผล ผู้บังคับหมู่จราจรสอนอวิภาวดี
ก็คือตำรวจท่านที่ยืนกันวัยรุ่นชายคนนี้ไว้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุ
บอกว่าขณะปฏิบัติหน้าที่เห็นวัยรุ่นชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาจากฝั่งถนนผนโยธินขาเข้า
่งหน้ามาทางเซ็นทรัลรัฐพร้าวไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วรถก็ไม่มีกระจกมองข้าง
สภาพรถนี่คือดัดแปลงเลย สิ่งที่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่ ผู้ชายคนนี้จะมองไม่เห็นตำรวจเนี่ย
ที่ยืนให้สัญญาณหยุดตรวจริมทางเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยตำรวจบอก ยังไงต้องเห็นตำรวจ ค่ะ
ตอนนั้นตำรวจรุ่นน้องที่ถูกชนแน่ใจแล้วว่านายเอชะลอรถก็เลยตรงเข้าไปโบกเพื่อจะให้หยุด
เพราะเห็นว่าผ่านตำรวจมาแล้วหนึ่งคนไม่จอดก็คิดว่าน่าจะชะลอรถ เจออีกคนน่าจะจอด
แต่พอเห็นตำรวจคนที่สองมาดักกับเร่งเครื่องพุ่งชนเลยนะครับ
แล้วยังพยายามคล่อมรถคล้ายจะขับหนีด้วยก็เลยรีบออกไปประกบ
เพื่อกันเอาไว้ไม่ให้หนี สิบตำรวจโทวัญชัยบอกว่า
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแต่มันไม่หนักเท่าครั้งนี้
ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ต้องการให้เกิดความเสียหายความสูญเสียกับใครเป็นการปฏิบัติหน้าที่
จะขับรถไปต่อดีนะครับ แล้วก็เขาไม่หยุดนะครับแล้วก็เร่งเครื่องความเร็วใส่ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลย นะครับตรงนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกคือ คือผู้ใช้รถเนี่ย ตำรวจเนี่ยยืนชัดเจนนะครับคือให้สัญญาณมือก็ก่อนล่วงหน้าแล้วคืออย่างน้อยก็เป็นเกือบเกือบห้าสิบเมตรนะครับก่อนมานะคือรู้แล้วว่ามีเจ้าที่ตำรวจ
การเรียกเรียกตรวจนะครับตรวจสอบในการ การใช้รถใช้ถนนบนท้องถนน
ก็คือตำรวจก็คือให้สัญญาณมือนะครับให้สัญญาณจราจรและนกหวีดให้หยุดนะครับ
ก็ต้องหยุดเสียใจนิดนึงครับผมก็เพื่อนร่วมงานนะครับได้รับบาดเจ็บ
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ รู้สึกว่าต้องทำงานปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
คือต้องระวังระมัดระวังตัวเองอีกมากขึ้นนะครับ
ก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพ่อของวัยรุ่นชายคนนี้
ก็พาลูกชายมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสอนอวิภาวดีนะครับ
ทางพ่อของเขาก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรแต่ก็ได้กล่าวขอโทษแทนลูกชายที่ก่อเหตุแบบนี้
บอกว่าลูกชายทำไปเพราะตกใจ บอกว่าคุยกับลูกชายแล้ว
ลูกชายก็ยอมรับว่าขี่รถชนตำรวจจริง เพราะกลัวว่าถ้าถูกจับเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะถูกว่า แล้วจะกลายเป็นเรื่องใหญ่พ่อจะเดือดร้อน
เพราะว่าเขามีกันอยู่แค่สองคนพ่อลูก อันนี้พ่อเดือดร้อนมากกว่าน้องเอ้ย ใช่
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับวัยรุ่นชายวัยสิบเจ็ดคนนี้สี่ข้อหานะครับ
ก็คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ไม่สวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์
ขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
และขับขี่รถประมาทแล้วเฉียวชนจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ทีนี้เลยโดนไปสี่ข้อหาเลย ถูกต้องหนักเลย
ส่วนอาการของสิบตำรวจโทนภัสดลนะคะคุณหมอบอกว่ายังต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด
เมื่อช่วงเช้าโรงพยาบาลตำรวจได้ผ่าตัดข้อมือขวาให้แล้วก็ดามกระดูกที่แตก
ขาขวาเนี่ยต้องดูอาการก่อนนะคะก็มีคำสั่งให้พักงานพักอาการ
แล้วก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดก่อนเพราะว่าอาการก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน ครับ
จักรยานชนแล้วพุ่งชนเนี่ยไม่เบานะฮะจักรยานยนต์เนี่ย เจ็บนะครับ จริงค่ะ